เพราะว่าหลวงพ่อคูณอยากให้นำเท่าอัฐิของหลวงพ่อ
ไปลอยที่แม่น้ำโขงที่ฝั่งจังหวัดน้องคาย

เพราะว่าแม่น้ำโขงที่ฝั่งจังหวัดน้องคายใกล้กับประเทศลาวด้วย
ที่ประเทศลาวก็จะมีศิษยานุสิตของหลวงพ่อคูณจำนวนมาก
ดังนั้นวัฒนธรรมจังหวัดหนองคายก็มีการเตรียมความพร้อม
ในพิธีลอยอังคารที่จะเกิดขึ้นวันที่ สามสิบ มกราคมนี้ด้วยนะครับ
โดยนายพระเด็จสุกเกษมวัฒนธรรมจังหวัดหนองคายเปิดเผยว่า
งานพิธีลอยอังคารหลวงพ่อคูณปริสุทธโธในวันพุธที่ สามสิบ มกราคม
ทางจังหวัดน้องคายได้มอบหมายภารกิจ
ให้กับหน่วยงานต่างรับผิดชอบการเตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่แล้ว
ซึ่งทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นจะนำรูปเหมือนหลวงพ่อคูณ
มาตั้งไว้ที่ลานวัฒนธรรมหน้าวัดลำดวนริมแม่น้ำโขง
ใกล้กับสถานีเรือน้องคาย
หลังจากพระราชทานเพลิงศพที่จังหวัดขอนแก่นเรียบร้อยแล้วนะครับ
รุ่งเช้าของวันที่สามสิบเวลาประมาณเจ็ดนาฬิกา
ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นจะได้นำกล่องบรรจุเท่าอัฐิหลวงพ่อคูณ
ขึ้นรถเดินทางมายังจังหวัดน้องคาย
ถึงหนองคายประมาณสิบโมงเช้า
ก็จะมีพิธีเชิญกล่องบรรจุเท่าอัฐิ
ขึ้นวางบนแท่นที่ลานริมโขงหน้าสถานีเรือน้องคาย
ให้พุทธศาสนิกชนลูกศิษย์ลูกหาได้กราบไหว้นะครับ

อยู่ตามริมแม่น้ำโขงตลอดเส้นทางของการเคลื่อนเรือด้วยนะครับ
ระหว่างนั้นจะมีพิธีถวายพระทหารเพลพระพิสุสงฆ์

จะเริ่มพิธีด้วยการเชิญกล่องบรรจุอัฐิหลวงพ่อคูณ

ซึ่งจะมีพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สี่รูป
และเจ้าหน้าที่หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขง
รวมแล้วไม่เกินอีกสิบห้านาย

ถวนน้ำไปยังสะพานมิตรภาพไทยลาว
ให้ประชาชนที่รออยู่บนตลิ่ง

แล้วก็จะหันเรือกลับเดินเรือไป
ประกอบพิธีลอยอังคารที่บริเวณพระธาตุกลางน้ำ
วนรอบพระธาตุกลางน้ำสามรอบ
ทำพิธีโปรยเท่าอัฐิทั้งหมดไม่ให้เหลือ
เพราะว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นเจตจำนงของหลวงพ่อคูณเหมือนกัน
ที่เคยบอกกับลูกศิษย์ลูกหาไว้
บอกว่าเมื่อท่านมรณภาพไป
ขอให้นำเท่าอาทิตทั้งหมดลงแม่น้ำโขง
เพราะกลัวว่าถ้ามีการเก็บเท่าอัฐิไว้
จะเป็นการแสวงหาผลประโยชน์ต่อไปนะครับ
ก็ขั้นตอนทั้งหมดบนเรือจะคาดว่าใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ

ที่จะเข้าร่วมกราบไหว้เท่าอาทิตหลวงพ่อคูณ
ให้แต่งกายโทนสีขาวชุดสุภาพสำรวม
และไม่เข้าใกล้แท่นวางกล่องบรรจุอัฐิมากจนเกินไป
ระหว่างประกอบพิธีสามารถยกมือไหว้อธิษฐานจิตไปด้วย
น้อมส่งหลวงพ่อคูณในวาระสุดท้ายด้วยนะครับ
ก็ในทุกที่แหละครับทั้งที่ขอนแก่นทั้งที่น้องคายเอง
เขาก็ขอความร่วมมือประชาชนแต่งกายชุดขาว
เพราะเปรียบเหมือนเป็นการอยู่บนสวงสวรรค์นะครับ
แล้วก็ส่งหลวงพ่อคูณสู่สวรรค์นะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ที่บอกว่าเป็นแม่น้ำโขงเนี่ย
เพราะว่าแม่น้ำโขงเป็นแม่น้ำสายของเอเชียไหลผ่านหลายประเทศ
และที่บอกว่าต้องอยู่ฝั่งหนองคายเท่านั้น
เพราะว่าอยู่ติดกับสปลาวซึ่งหลวงพ่อคูณเนี่ย
ท่านเคยบริจาคเงินให้กับพระสังฆราชที่ลาว
ก็เลยทำให้มีพุทธศาสนิกชนชาวลาวนับถือท่านมากนะคะ ค่ะ ใช่ครับ